นอกจากจะเป็นที่สนใจของชาวกัมพูชาเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ
อีกจุดหนึ่งที่นิยมไม่แพ้กันเลยนะครับ

อย่างน้องป๊อปสโรชาเชื่อมสกุลครับ
สำหรับน้องป๊อปสโรชาเชื่อมสกุล

ที่ได้รับความสนใจจากสื่อต่างประเทศ

ได้รับฉายาว่านางฟ้าหมากรุกไทย
น้องป๊อปวัย สิบเก้า ปีไม่ได้มีดีแค่หน้าตาเท่านั้น
เพราะสามารถคว้าแชมป์หมากรุกประเทศไทย
ได้ตั้งแต่อายุเพียงแค่ สิบสาม ปีเท่านั้น
เจ้าตัวชื่นชอบหมากรุกเพราะคุกคีมาตั้งแต่เด็ก

จึงทำให้หลงไหลในกีฬาชนิดนี้
ก็รู้สึกตกใจค่ะเพราะว่าปกติแข่ง
ก็ไม่ได้มีคนมาถ่ายรูปหรือว่าสนใจมากขนาดนี้

ก็มีทั้งสื่อไทยแล้วก็สื่อเขมรมาสัมภาษณ์เยอะค่ะ

ก็จริงๆตอนนี้หนูยังรู้สึกว่าหมากรุก
ยังไม่ได้เป็นที่รู้จักมากขนาดนั้นนะคะ
ถ้าไม่ได้มีแบบว่ากระแสตอนนี้นะคะ
ก็อยากจะทำให้หมากรุกเนี่ยเป็นที่รู้จักแพร่หลาย
แล้วก็อยากให้ทั้งคนไทยแล้วก็ต่างประเทศเลยค่ะ

เป็นเด็กที่มีความสามารถและมีอนาคตไกล
ที่สำคัญน้องป๊อปไม่ทิ้งการเรียน

จนสามารถเข้าศึกษาต่อที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้
ก็เป็นนักกีฬาทีมชาติเช่นกันนะครับก็
ก็เท่าที่ทราบเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย
น้องเขาก็ได้ ผลคะแนนนักกีฬาโคต้า
เข้าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ละ ปี
ปีหน้าก็คงจะเข้าไปร่วมแข่งในกีฬามหาวิทยาลัยด้วยครับผม
ป๊อปยังทิ้งท้ายด้วยว่าอยากให้แฟนกีฬาทุกคน
ให้ความสนใจในกีฬาชนิดนี้กันให้มาก
ไม่ใช่เพียงแค่ตัวเธอคนเดียวเท่านั้น
ถือเป็นแบบอย่างให้เยาวชนรุ่นใหม่
หันมาสนใจในกีฬาหมักลุกทั้งไทย
และสากลเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย

รายงานจากกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา